ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะพาไปดูนะครับ

ชาวบ้านนะครับก็ไปค้นพบศิลาแรงที่มีอายุเนี่ยนะครับ
โอ้โหพอกับน้องใบตองเลยครับ

ทำเป็นเล่นไปแล้วทำไมต้องบอกว่าอายุ สองพัน กว่าปีน้องใบตองนี่ทำเป็นเล่นไป
มีคนเขาชื่นชมน้องเขาเยอะ
สวยไม่ส่างสวยพันปีหมื่นปี

สวยหมื่นลี้ด้วย บางคนบอก ดูไกล
แต่นี่พาไปดูนี่ก่อนศิลาแรงครับที่สร้างความฮือฮานะฮะ
ถูกค้นพบที่ป่าโคกม่วงหวาน บ้านเหล่าจันทร์ตำบลหนองคูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม

มหาสารคามไม่ได้มหาสักค่ำ
นี่ครับจุดที่พบศิลาแรงเก่าแก่นี้นะครับ
อยู่ไม่ห่างจากพระธาตุนาดูลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดมหาสารคามครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็เชื่อว่า
ศิลาแรงนี้นะครับน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า สองพัน ปี โอ้ย

ก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงของสมัยจำปาศรีหรือว่าธวารวดีนั่นเอง
ซึ่งทางด้านในอำเภอนาดูนพร้อมชาวบ้านนะครับ
ซึ่งอยู่ในบ้านเหล่าจันทร์แล้วก็บ้านหนองหงกว่า ยี่สิบ คน
รวมตัวกันไปเลยเพื่อไปประกอบพิธีสักการะตามความเชื่อ
และเพื่อความสบายใจของชาวบ้านในพื้นที่
เพราะว่าศิลาแรงเนี่ยมันมีเรื่องเล่าฮะ

มันก็ต้องทำเสียงให้ดูน่าสนใจแล้วก็เป็นไปตามเนื้อเรื่อง
เพราะว่าศิลาแรงนี่นะครับโบราณเนี่ยเคยถูกชาวบ้านค้นพบเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
และอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งได้นำลูกบ้านหกคนเนี่ยไปย้ายศิลาแรงมาไว้ในหมู่บ้านเพื่อทำเป็นหลักบ้าน

ยังไม่ทันจะถึงจุดพีคเลยจะรีบขนลุกไปไหน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาทำแบบนี้เพื่อปกปักรักษาคนในหมู่บ้าน

ยังไม่ทันจะจบเลยสรุปวันนี้ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว

หลังจากที่ผมเล่ามานะครับสุดท้ายปลายทางต่อมาครับ
คนที่เกี่ยวข้องที่มาทำการย้ายศิลาแรงเนี่ยนะครับ
เกิดเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติ

จึงทำให้ชาวบ้านเขาไม่สบายใจครับแบบนี้
แล้วก็ยังมีชาวบ้านที่เข้าไปในป่าโคกม่วงได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดอีกหลายต่อหลายคน

สุดท้ายก็เลยต้องมาทำพิธีกันแบบนี้
มันเป็นเรื่องราวความเชื่อของคนทั้งหมู่บ้านนะ

ตอนนี้เนี่ยเขารอเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบความเก่าแก่
เพื่อพิจารณาพัฒนาพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมต่อไป
ส่วนการทำพิธีแบบนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน

ก็อยากจะถามว่าที่เหนื่อยจริงเพราะอะไร
คุณเหนื่อยแล้วคุณไปพักสิ

ดิฉันอุตส่าห์เป็นห่วงคุณเหนื่อยคุณไปพัก
พักไม่ได้พักไม่ได้
ถ้าพักแล้วเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนผ่อนรถผ่อนบ้าน
เป็นผู้ชายมีค่าค่าใช้จ่าย